เช้ามาอยากเจอแต่เรื่องที่สดใสใช่ไหมคะ

หนุ่มที่เป็นช่างตัดผมพร้อมกับหมาสุดที่รัก

ปรากฏว่าไปส่งที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดนะ
อยู่พอส่งเสร็จปุ๊บตกค่ำ
ไม่รู้หลอนอะไรพี่อุ๋ย ฆ่าหมาฆ่าหมาที่รักมากไม่พอ ทำไมอะ
ได้ยินเสียงจากเขาบอกว่าจากเทวดาแต่คิดว่าเทวดาคงไม่น่าสั่งอะไรแบบนี้
บอกให้ไปฆ่าลุงซะลงไปลงไปเสร็จไม่พอตัดรอยสักตัวเองอะ
ตัดรอยสักตัวเองที่เป็นรอยสักเสือเพ่นออกมา แล้วก็ตัดเจ้าโลกออกมาด้วย
งงไปหมดเลยค่ะทีนี้ ใช่ค่ะ ฆ่าลุงเลยเหรอฆ่าหมาด้วยเหรอ
บอกหูแว่วเทวดาสั่งอย่างเงี้ เขาบอกเทวดาสั่งแต่คิดว่าเทวดาคงไม่สั่งอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ
เมื่อเช้าตำรวจสพเสรภูมินะคะเข้าคุมตัวในแหลมอายุ สี่สิบห้า ปีที่กระท่อมในตำบลท่าม่วงค่ะ
หลังจากในแหลมคนนี้คนนี้ใส่แว่นคนนี้ แหลมเป็นช่างตัดผมนะ
แหลมคนนี้ ฆ่าลุงของตัวเองคือลุงเล็ก
วัยห้าสิบสามปีตายอยู่บนเถียงนาค่ะ
แล้วสภาพศพพี่อุ๋ยถูกฟันที่ตัวหัวแขนซ้าย
หน้าอกขวาถูกเจาะเป็นรู
แผ่นหลังผู้ตายที่ศักดิ์เสือเพ่นถูกกรีดเป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วถลกหนังออกมา
อวัยวะเพศผู้ตายถูกตัด ที่เกิดเหตุมีมีดทำครัวยาว สิบห้า เซนติเมตร
มีดเคียวรวมด้ามยาวเจ็ดสิบเซนติเมตรตกอยู่ด้วย
สองเล่มนี้ค่ะ ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ห่างไปห้าสิบเมตร สงสารมากๆเลยจริงๆหมาค่ะ
ตุ๊ตะขออนุญาตเบอร์นะคุณผู้ชมสงสารมันจริงๆ ตุ๊ตะเป็นหมาพันทางเป็นหมาของนายแหลมที่รักมากนั่นแหละ
ถูกฟันจนตายเหมือนกันค่ะ ตำรวจคุมตัวในแหลมไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ โอ้โห
คุยกับน้าเขยของนายแหลมก่อน น้าเขยนายแหลมเล่าบอกว่าแหลมเนี่ยไปทำงานเป็นช่างตัดผมอยู่ระยอง
เช้ามืดเมื่อวานเนี้ยภรรยาในแหลมเนี่ยขับรถมาส่งที่บ้านพร้อมกับเจ้าตู้ตะ
แล้วภรรยาก็ขับรถกลับไปแต่อยู่อยู่สี่ทุ่ม
ได้ยินเสียงเจ้าตูตามันร้องเอ๊ะแบบโหยหวนมากเหมือนถูกตี
ก็ไม่ได้ออกไปดูเพราะกลัว คือเขาคาดเดาว่าแหลมอาจจะเครียด
หนี้สินแล้วก็อาจจะทะเลาะกับภรรยาหรือเปล่า
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะไปดูตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
บ้านจะเป็นลักษณะบ้านมุงหลังคาสังกษีค่ะห้องน้ำจะอยู่นอกตัวบ้าน
ซึ่งตรงห้องน้ำเนี่ยคือจุดที่เจอศพเจ้าตุ๊ตะที่ถูกฟันจนตายนะคะ
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นที่นอนของในแหลมที่บ้านที่เป็นมุงหลังคาสังกษีเนี่ย
ที่นอนในแหลมถัดไปไม่ไกลเป็นกระท่อมของ ลุงเล็ก ผู้ตายค่ะ
ข้าวของกระจัดกระจายคราบเลือดนี่กระจายทั่วบริเวณไปหมดเลยนี่นี่ เห็นไหมคะ
นั่นรอยเลือดนะคะนายคมสรรหรือกำนันคมสรรค่ะ
เป็นคนที่มาเจอศพคนแรกเลยเขาบอกว่า แหลมเนี่ยที่เดินทางกลับมาบ้านเกิดเนี่ย
ไม่ได้มาเยี่ยมญาตินะ เขาจะกลับมาบวชตั้งใจจะบวชในวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้ ครับ อ่าเอา
แล้วอยู่แหลมก็สารภาพให้เขาฟังว่าตอนสี่ทุ่มเอามีดฟันหมาจนตาย
แล้วก็เดินไปที่เถียงนาตอนนั้นลุงเล็กอะนอนอยู่
แล้วอยู่แหลมบอกได้ยิน เสียงเทวดาบอกมาว่าฆ่าสิฆ่าเลยฆ่าซะ
ก็เลยไปบีบคอลุง แล้วคว้ามีดเคียวเจาะไปที่หน้าอกด้านขวาลึกถึงปอด
หลังจากนั้นกระหน่ำฟันเลยค่ะ ยี่สิบกว่าครั้ง ยังไม่จบ
พอพลิกตัวลุงให้นอนคว่ำเอ้าที่หลังศักดิ์เสือเพ่น พี่อุ๋ยรู้ไหมเขากรีดทำไม
ทำไมฮะ เขาชอบค่ะ ก็เลยจะเอาไปอย่างเงี้ยเหรอ เออชอบค่ะ
เลยกรีดแล้วถลกหนังออกมา แล้วสุดท้ายก็ถอดกางเกงลุงแล้วก็ตัดอวัยวะเพศจนขาด
เขาบอกตอนที่อยู่ระยองเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเขาเพิ่งจะจะอะไรฮะ
เสพยาไปค่ะ นั่นไง
เขาก็บอกว่าผมผมไม่รู้ผมคั่งว่างั้นผมคั่ง
ผมบอกว่าทำไมไปฆ่าเขาบอกเทวดาให้ฆ่าเขาว่างั้น
ถามเขาอยู่เขาบอกว่าเขาเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปบ้าง
ถามอยู่ว่าฟันไปกี่ครั้งเขาบอกว่าประมาณยี่สิบกว่าครั้ง
แล้วแล้วตอนตอนที่ผ่าท้องแล้วก็
ตัดบริเวณแผ่นหลังนี่เพราะว่าคนเขาตายยังเขาบอกว่าตายแล้ว
นิ่งแล้วว่างั้นไม่น่าจะเลิกกันนะครับ
อาจจะมาส่งในธรรมนองที่ว่า ไม่อยากให้อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
ทีมข่าวเราก็ไปที่สพเสรภูมิค่ะ
คุมตัวแหลมออกมาพอดีเลยจะนำตัวออกจากห้องสอบสวนไปในห้องขังที่โรงพัก
ลองดูจังหวะนี้หน่อยนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นพี่เล่าให้ฟังได้ไหมพี่ปมปัญหามันเกิดอะไร เราทำไปเพราะอะไรครับพี่ เราเดินทางมาจากบ้านเมืองเหรอคะ ได้พี่ขอโทษเขาไหม ได้นะครับ
ก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากนายแหลมนะคะ
ผู้อำกับสพเสรภูมิค่ะก็มาขอโทษทีมข่าว
เพราะว่าจริงแล้วผู้อำกับก็คือพยายามกันไม่ให้นักข่าวถ่ายภาพเลยเห็นไหมคะ

ที่มาขอโทษเพราะว่าไม่อยากให้นักข่าวและช่างภาพเข้าใกล้ผู้ต้องหา
เพราะคือเอาจริงถ้าหูแว่วก็ไม่ค่อยปกติแล้วถูกไหมคะ
คือค่อนข้างที่จะอยู่ในภาวะเครียดคิดจะฆ่าตัวตาย
ที่เข้ามากันเนี่ยไม่ใช่กันผู้ต้องหาหรอกนะ
กลัวนักข่าวได้รับอันตรายเพราะไม่รู้ว่าเขาจะอัลวาดหรือเปล่า

ส่วนการสอบสวนเขารับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าเขาได้ยินมีคนบอกเขา
ว่าจะมีคนมาทำร้ายให้ฆ่าซะฆ่าก่อนเลย

ตอนนี้เบื้องต้นในแหลมโดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยตำรวจก็คุมตัว
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว
ทีมข่าวยังคงพยายามสอบถามในแหลมอีกครั้งหนึ่งนะ
ครั้งนี้เขาเขาตอบนะพี่อุ๋ยลองฟังเขาหน่อยค่ะ มาเจอเขาเหรอคะ พี่วันที่
มาเนี่ยพี่จงใจที่จะเดินเข้าไปบ้านเขาเลยไหมหรือว่าเราไม่เห็นใครตรงนั้นแล้วพี่ มีไหมตรงนี้ อะถ้างั้นฝากฝากขอโทษคนคนตายแล้วกัน
ครอบครัวคนตายมีอะไรจะพูดกับพ่อคนตายไหม เห็นว่าเราจะมา ขอโทษแล้วกันครับ
วชเหรอพี่ มาบวชไหมคะ หรือว่ายังไงบ้างพี่ ไม่ขอให้ข้อมูลแต่อยากขอโทษครอบครัวคนตายนะคะ คุยกับแม่ของคนตายอะค่ะ ต้องเรียกคุณยายแล้วแหละ
คุณยายบุญมาแกอายุแปดสิบเจ็ดปีนะคะ
แกมาที่สพเสรภูมิแล้วแกบอกลูกชายกับนายแหลม
ไม่เคยรู้จักหรือมีปัญหากันมาก่อน

ก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายกันแล้วกัน
จัดพิธีชาปนกิจลุงเล็กที่วัดบ้านท่าม่วง
แน่นอนว่าทุกคนก็เศร้าศกเสียใจกับการจากไปครั้งนี้ค่ะ
ลูกสาวลุงเล็กบอกเลยว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
พ่อก็นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนที่กระท่อม
แล้วก็ถูกทำร้ายอย่างโหดเยี่ยม
บอกยังไงเธอก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เข้ามาฆ่าพ่อหนูทำไมอะ
แม่อยากบอกว่าเขาเอาสมองส่วนไหนคิดอยู่
ถ้าเขาจะฆ่าเขาทำไมเขาไม่ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เขาอะ
มันโหดเกินไปอะพี่
จะแบบมาถลอกหนังมาตัดอวัยวะเพศอะมันก็ไม่ใช่เรื่องอะที่แบบ
เออถ้าแบบฆ่าแล้วก็แล้วเลยก็แบบ

ก็ หนูอยากแบบว่าหาความเป็นธรรมให้พ่อหนูหน่อย
หายไปพอหมากลับมาก็เลยโมโหเพราะตามหาอยู่นาน
เอามีดฟันหมาจนตายแล้วก็ไปก่อเหตุนะคะ
เขาบอกปกติแล้วอะในแหลมเนี่ย
มักจะลุกขึ้นมาสวดมนต์ช่วงเที่ยงคืนเป็นประจำ
แต่ถ้าเขาบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่ระยองเขา
เสพยามาเนี่ยครับมันก็คงเดาได้ไม่ยากนะคะว่าจะคลุ้มคลั่งจะหลอนจะ

แว่วจากอะไรไม่น่าจะพ้นเรื่องติดยาค่ะ อืม อ่า อันนี้หลอนนะ ความคืบหน้า